เมื่อวานนี้ไปงานกาสลองที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต

ตัวเนี่ยเขาบอกว่ารำสามสิบนาที

แต่น้องยายาเอาเงินช่วยเหลือ

แล้วก็ถามถึงทริปสวีทนอเวย์กับพี่ณเดชน์ด้วยค่ะ
จำได้ไหมที่มีเทศกาลดอกไม้
ถ่ายภาพกันมาเหมือนจะแต่งงแต่งงานแม่กงแม่แก้วไปเหมือนมั่นหมายกันแล้ว

เราก็ถามตั้งแต่นครพนมยันนอเวย์เลยค่ะ
เอาไปฟังสัมภาษณ์น้องยายาน่ารักกาสลองคนสวยเลยค่ะ
ไม่รู้อะแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าหนูมอบให้เด็กๆเป็นทุนเรียนค่ะ
การบวงสรวงที่นครพนมเป็นเป็นพิธีที่คนมาเยอะมากๆอยู่แล้วค่ะก็ถือว่าเป็นโชคดีของหนูด้วยค่ะที่ได้ไปเป็นส่วนหนึ่ง
หนูตื่นเต้นมากเพราะหนูมีเวลาซ้อมประมาณสองชั่วโมงค่ะ
ก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าลำเก่งขนาดนั้น แต่ว่าก็ก็ตั้งจิตดีๆค่ะ

คือหนูไม่รู้ว่าหนูพาแม่แก้วกับพี่
เลยไปเที่ยวแล้วเขาเหนื่อยกว่าเดิมหรือเปล่า แล้วบรรยากาศจริงๆมันหวานด้วยไหมคะมันดูโรแมนติกด้วยไหมคะ ก็ได้อยู่ เออ

คือมาจากเพจของบาสเก็ตบอล

อยากเป็นยาย่าอยากเป็นกาสลองอยากเป็นบาสบอลอยากเป็นอะไรก็ได้ของณเดชน์

ว่ากันไปคุณผู้ชมค่ะหล่อเข้มซะละเกินค่ะ